แจกจ่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มของหน่วยงานต่างนะครับให้กับประชาชนที่มีจำนวนมาก
ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปริมาณขยะรอบสนามหลวงมีมากกว่า เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ตันต่อวัน
สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครจึงต้องปรับแผนการจัดเก็บขยะ
โดยจะให้รถเก็บขยะขนาด ห้า ตัน มาวิ่งเก็บทุกๆชั่วโมง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
ทุกวันเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครโดยรอบท้องสนามหลวง
จะคัดแยกขยะตามถังขยะเพื่อแบ่งเป็นประเภท
ก่อนนำไปวางไว้ตามจุดให้รถขนขยะนำมาเก็บออกไปทิ้ง
ที่ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยของกรุงเทพมหานครทั้งสามแห่ง
ในแต่ละวันนะครับโดยรอบบริเวณสนามหลวงแห่งนี้
ก็จะมีขยะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ตันเลยทีเดียวครับ
โดยแบ่งประเภทเป็นประเภทโฟมนะครับ เศษอาหารและขยะรีไซเคิลครับ
ส่วนในช่วงวันหยุดนะครับก็จะมีปริมาณขยะเพิ่มมากกว่านี้อีกเท่าตัวด้วยครับ
ปริมาณขยะบริเวณสนามหลวงที่มีมากส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีหน่วยงานต่างๆ
นำอาหารและน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่มาลงนามแสดงความอาลัย
และถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นจำนวนมาก
ทำให้แต่ละวันมีขยะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย
คนที่เข้ามาจากตัวเลขการประเมินเนี่ยนะคะที่เข้ามาในสนามหลวงนะคะ
ไม่เกี่ยวกับบริเวณรอบนอกนะคะก็ที่เข้ามาแล้วมาสร้างขยะในสนามหลวงเนี่ย
มีวันหนึ่งวันปกติประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น คนนะคะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันที่มีกิจกรรมพิเศษเนี่ย
มากถึงสองแสนนะคะ ปริมาณขยะก็ขึ้นตามกันไป ตอนนี้แต่ละวันก็คือเพิ่มขึ้น
ประมาณ สี่สิบ นะคะ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครจึงปรับแผนการจัดการขยะ
โดยบริเวณสนามหลวงโซนเหนือตั้งแต่ถนนผ่ากลางด้านธรรมศาสตร์
จนถึงด้านสารดีกาจะใช้รถเก็บขยะขนาดห้าตัน
จากเดิมใช้ขนาด สอง ตัน วิ่งเก็บตามจุดต่างๆ ชั่วโมงละ หนึ่ง คัน
ส่วนวันหยุดจะใช้รถเสริมจากเขตสนับสนุนเข้าจัดเก็บในช่วงที่มีขยะเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่ด้านทิศใต้ของสนามหลวงใช้คนงานจัดเก็บ
ด้วยการชักลากขยะมารวมกันไว้ที่จุดที่กำหนดและขนขึ้นรถขยะ
สำหรับจุดจอดรถขยะด้านนอกมีอีกสองจุด
คือบริเวณอนุสาวรีย์ทหารอาสาจอดได้สองคัน
และบริเวณสวนหย่อมสะพานผ่านพิภพลีลาจอดได้ สาม คัน
จากนี้ยังกำหนดจุดจอดสำรองไว้บริเวณสวนสันติพรอีกด้วย
ก็คิดว่าเราน่าจะรับมือรับมือได้
เพราะว่าเราก็ปรับแผนเรื่องของการเก็บขยะภายในของเรา
เดิมเนี่ยคือเขตพระนครเป็นคนที่ดูแลเก็บขยะ
ในท้องสนามหลวงหลังจากที่เรามีกิจกรรมของการถวายอะไร

ก็เข้ามาช่วยแล้วก็เอาเขตมาร่วมด้วยอีกสี่สิบสองเขต
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเราคาดหวังว่าจะมีผู้มาร่วมงานค่อนข้างมากเนี่ยนะคะ
เราก็เอาเขตลงมาช่วยอีกสี่สิบสองนะคะ
แล้วก็จัดระบบรถนะคะโดยประสานกับทางตำรวจแล้วก็
ทางเทศกิจในพื้นที่ซึ่งเป็นหน่วยงานของกรทม.
ในการจัดระบบรถเพื่อให้รถขยะสามารถเข้าไปเก็บได้
แล้วเราก็หาจุดที่จะเอารถของเรามาจอดรอพร้อมที่จะเข้าทำงานได้ทันที
ขยะที่มากขึ้นทางกรุงเทพมหานครยังได้กลุ่มจิตอาสาสมัคร
ทำดีเพื่อพ่อช่วยเก็บและคัดแยกขยะ
พร้อมจัดตั้งถังขยะแยกประเภทขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร
จุดละเก้าถังรวมเก้าสิบถัง
ขณะเดียวกันได้ขอความร่วมมือกับโรงครัว
และผู้ที่นำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชน
ให้ใช้ภาชนะที่ทำจากกระดาษหรือจานอ้อยแทนเท่านั้น
ส่วนดอกไม้ที่ประชาชนนำมาถวายสักการะ
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ตามจุดต่างๆนั้นสำนักสิ่งแวดล้อม
จะจัดเก็บไปที่สวนธรานลมและสวนหลวงรเก้า
เพื่อจัดทำเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพแทน
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน